คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะที่เพจล่าเขาเปิดเผยเอาไว้ในเพจนะคะ
เป็นลักษณะของการเตือนภัยสังคมแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวจริง
เพราะเชื่อว่าทุกคนอาจจะไม่ทุกคนคนส่วนใหญ่
ต้องเคยส่งสินค้าผ่านบริษัทขนส่งสินค้าส่งของส่งพัสดุอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นก็คือพนักงานของบริษัทขนส่งสินค้าชื่อดัง
เขาแกะกล่องพัสดุของลูกค้าแล้วเอาของที่อยู่ด้านในออกมาโชว์
แล้วก็โพสต์ในโลกโซเชียลในลักษณะเชิงล้อเลียน
เพราะสิ่งของที่อยู่ด้านในพัสดุดังกล่าวคือเซ็กส์ทอย
ทีนี้เพจล่าเขาบอกว่าจากการสังเกตของพนักงานกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ
เขาโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็มีเพื่อนในเฟซบุ๊คของพนักงานมาแสดงความเห็นล้อเลียน
มีคนถามที่อยู่ของลูกค้าเจ้าของเซ็กส์ทอยด้วยค่ะ
คนโพสต์ก็บอกที่อยู่คร่าวให้กับคนถามด้วยค่ะ
คือบอกที่อยู่ของลูกค้า แล้วก็มีการพูดในลักษณะของการล่วงละเมิดทางเพศด้วยนะคะ
ล่าบอกว่าถ้าลองสังเกตดูดีดี กล่องพัสดุกล่องนี้ไม่น่าจะเป็นกล่องที่ชำรุด
เพราะปกติแล้วบริษัทขนส่งสินค้าบริษัทนี้จะไม่รับกล่องที่ชำรุดตั้งแต่แรก
ถ้าจะอ้างว่าอะพัสดุมันชำรุดก็เลยแกะดูอันนี้ไม่น่าจะใช่
เพราะธรรมชาติเวลาส่งของลูกค้าที่ส่งต้องปิดผนึกเพราะเราก็กลัวของพังใช่ไหมคะ
กลัวของรั่วไหลกลัวของไม่ถึงปลายทางถ้ามันฉีกขาดบริษัทก็ไม่ส่งให้แน่
ถ้ามันชำรุดจริงๆพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ก็ไม่รับส่งให้แน่ๆดังนั้นถ้าจะมาอ้างว่าพัสดุมันฉีกอยู่แล้วมันชำรุดอยู่ก่อนเลยลองแกะดูเนี่ย ในเพจล่าเขา
ไม่น่าจะใช่นะ คือต้องยอมรับว่า Kerry Express เนี่ยเป็นเจ้าใหญ่เจ้าดัง ในการส่งสินค้าด้วยความรวดเร็ว สินค้าออนไลน์ที่แพร่หลายในขณะนี้ใช่ไหม
มันเป็นของที่ ไม่มีใครอยากรู้อะไม่มีใครอยากให้รู้ว่าว่าเราสั่งมาอะไรอย่างเงี้ยและคนที่สั่งเขาเป็นผู้หญิง
พอคุณไปเจอก็เหมือนกับว่าคุณก็เอามาล้อเล่นเอามาถ่ายรูปเอามาล้อเล่นพอมีคนถามคุณก็ยังไปส่งที่อยู่ของเจ้าของให้เขาอีก
แล้วเนี่ยนะเพจล่าบอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาเครียดหนักมากถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายเลยนะคะจากเหตุการณ์นี้ค่ะเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟัง
ทางบริษัทบอกว่าตรวจสอบอย่างละเอียดและมีการดำเนินการให้โดยทันที
พนักงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องโดยตรงถูกเลิกจ้างทันทีเพราะเป็นความผิดร้ายแรงต่อจัญญาบันในการทำงานของบริษัท
และหัวหน้าของเขตนี้จะถูกดำเนินการทางวินัยด้วย
บริษัทจะดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคลที่เลิกจ้างให้ถึงที่สุดด้วย
ทีมบริหารทุกคนของบริษัทเสียใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ขออภัยอย่างสูงที่ทำให้ผิดหวังเกิดความอับอาย
สัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีก
แล้วก็บอกว่าการปกป้องความเป็นส่วนตัวและความเป็นมืออาชีพด้านบริการที่ยอดเยี่ยมเป็นคุณค่าหลักของบริษัท
จะไม่ประนีประนอมกับพฤติการที่ผิดในลักษณะแบบนี้ทุกเหตุการณ์นะคะ
แล้วก็บอกว่ามีมาตรฐานในการหาพนักงานทุกระดับ
แล้วก็มีมาตรฐานในการส่งสินค้าแต่หลังจากนี้จะเข้มงวดมากขึ้น
เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้บุคลากรที่ดีเท่านั้นมาทำงานให้กับเรา
สุดท้ายทางบริษัทขออภัยลูกค้าและสาธารณชนเป็นอย่างสูงอีกครั้ง
และหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนบริการของเราโดยการใช้บริการของเราต่อไป
แต่ถึงมีแถลงการขอโทษออกมาเรื่องมันยังไม่จบไงคุณภาคภูมิ
เพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงแล้วมันก็มีคำถามมากมายในโลกออนไลน์
เช่นคำถามแรกก็คืออย่างที่เพจล่าเขาบอกแหละ
ว่าตกลงแล้วพัสดุนี้กล่องนี้มันชำรุดอยู่ก่อนหน้านี้จริงหรือเปล่า
หรือว่าอยู่ดีพนักงานของคุณไปแกะออก
เคอรี่ยืนยันว่ามันเป็นกล่องที่ชำรุดใช่ไหมแล้วก็ไล่ออกแล้วและจะดำเนินคดีด้วย

มันชำรุดก่อนหน้านี้จริงไหมหรือคุณอยู่ดีไปแกะ
แล้วถึงแม้ว่ามันชำรุดอยู่ก่อนนะคะ คุณมีสิทธิ์อะไรไปแกะดูไปเปิดดูสินค้าของลูกค้าเขา

ใช่ก็ส่งกลับไปสิว่ามันเออมันชำรุด
แต่นี่คุณแกะออกมาแล้วคุณเอามาเล่นเอามาโพสต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วอย่างที่บอกอะค่ะว่าเพจล่าก็บอกว่าผู้หญิงเจ้าของพัสดุเขาเครียดหนักมากถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายเลยอะคุณภาคภูมิ
คือคำถามนอกจากกรณีของหญิงเจ้าของสินค้าคนนี้แล้วเนี่ย
แล้วก่อนหน้านี้มันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วกี่ครั้งกี่หนใช่ไหม
อันนี้คือคำถามที่มันจะต้องแตกย่อยออกไปนะ แต่ ผู้หญิงคนนี้ที่ประสบเหตุในครั้งนี้นะครับ
เพจล่าระบุว่าหญิงสาวเจ้าของพัสดุเครียดหนักมากถึงขั้นอยากฆ่าตัวตาย
เธอได้รับผลกระทบ ทั้งเรื่องที่ครอบครัวก็ไม่เข้าใจ
มันไม่ใช่สินค้าทั่วไปไงใช่ไหมถ้าโชว์มาแล้วเป็นกางเกงเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรก็ว่ากันไป
ที่สำคัญก็คือแฟนก็จะขอเลิก แล้วก็ยังมีผู้ชายที่ไม่รู้จัก
ไลน์เข้ามาเยอะแยะไปหมดก็ได้มาจากอะไรล่ะก็ไอ้พวกนี้นี่แหละ
ที่มันปักหมุดให้เขาตอนที่เอาของเขาออกมาโชว์แล้วเอามาล้อเล่นแล้วก็คนถามเข้ามาเออเจ้าของเป็นใครเนี่ย
เป็นผู้หญิงแล้วก็ส่งที่อยู่ให้เขาหมดอย่างนี้นะครับ
หวาดระแวงถึงขั้นต้องลางานไม่กล้าออกไปไหนเพราะว่าอับอายแล้วตอนนี้ต้องต่อสู้ เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่คนเดียวนะ
เพราะว่าขอร้องให้ญาติเนี่ยมาช่วยกันในการเดินเรื่องดำเนินคดีแก้ไขมาเป็นเพื่อนหน่อยไม่มีใครช่วยฮะปฏิเสธหมด

ก็เข้าใจว่ามันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของสินค้าด้วยนะ
เจ้าของพัสดุบอกว่าปลายทางจัดส่งสินค้าให้เธอเนี่ย แจ้งว่าเข้าระบบเคอรี่ไปแล้วแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่ยี่สิบสองเมษายน
จนผ่านไปแปดวันก็ยังไม่ได้ของเธอก็โทรหาศูนย์เคอรี่ตามเบอร์โทรสายด่วน หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดโทรทุกวัน ก็บอกว่าของจะมาส่ง
เธอเนี่ยต้องลางานมารอรับของอยู่สามวัน แต่พอมาเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ย
บอกว่าสงสัยคงต้องลายาวเผลออาจต้องลาออก
เพราะว่าเอาละเราอาจจะเบลอภาพเบลอหน้าไม่บอกชื่อที่อยู่อะไร
แต่ด้วยพฤติกรรมของผู้ชายเหล่านี้เนี่ย ในโลกออนไลน์เขารู้จักเธอหมดแล้ว
ใช่ค่ะ นะฮะ แล้วเธอบอกว่าทุกครั้งที่โทรไปตามของนะตอนที่ยังไม่ได้
บอกทางศูนย์ว่าต้องส่งของนะเพราะว่ามันมีคนที่ใช้ชื่อที่อยู่ของเธอ
สั่งของเพราะว่าเขาไม่สามารถให้ส่งไปที่บ้านเขาได้ยังไงต้องส่งมาให้เธอให้ได้นะ
เธอจะต้องรับของเองเธอถึงต้องลางานมารอรับ แต่มันก็ดันเกิดเรื่องขึ้น
กลายเป็นเธอต้องมารับกรรมค่ะเหมือนกับเธอพยายามจะบอกว่า
คนที่สั่งของอันนี้ เขาไม่สามารถจะใช้ชื่อที่อยู่รับของได้
มายืมชื่อที่อยู่ของเธอ อืมแล้วพอมามีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีก
อ้าวกลายเป็นเธอก็ต้องมารับกรรมแทน ถูกต้องทั้งทั้งที่เธอพยายามตามของให้มาส่งสักที
มาส่งสักทีลางานมาสามวันมารอรับของก็ไม่มา แต่พนักงานของคุณ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นดันไปแกะแล้วเอามาโชว์แล้วก็บอกว่าเจ้าของคือฉัน
เอาอย่างนี้ฉันก็ซวยทั้งทั้งที่ฉันไม่ใช่เจ้าของแล้วต้องไปอธิบายญาติครอบครัวแล้วก็แฟนก็จะเลิกอย่างเงี้ย ซึ่งเธอบอกว่า
ไปที่สาขาสามพรานแล้วจะพาพนักงานทั้งสี่คนมาขอโทษ โดยบอกว่าจะพาตำรวจมาด้วย
ก่อนหน้านี้ตอนที่เธอรู้ว่าของที่สั่งถูกแกะแล้วไม่ได้ส่งมา
พยายามขอชื่อกับนามสกุลพนักงานทั้งสี่คนจะไปแจ้งความเองอืม
แต่เธอบอกว่าทางเคอรี่ปิด ไม่ยอมให้ ส่วนพี่สาวเจ้าของพัสดุบอกว่าน้องสาว ค่ะ
เป็นคนอ่อนไหวอยู่แล้วปกติ อืม แล้วเคยเครียดมีพฤติกรรมฆ่าตัวตาย
หามส่งโรงพยาบาลมาแล้ว แต่ก็รอดมาได้ทุกครั้ง
ครั้งเนี้ยโหต้องช่วยกันหนักเลย มาเจอแบบนี้อีกไง
แล้วก็อยากให้สังคมเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจด้วย อืมน่าเห็นใจมากนะคะ
ทีนี้เราก็ถามเรื่องนี้ไปยังหัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภค
มูลนิธิเพื่อบริโภคนะคะจะถามเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายนี่แหละ
ว่าจะไปเอาผิดอะไรยังไงเขาได้บ้างนะคะ
นางสาวนรมนเมฆบริสุทธิ์นะคะก็บอกว่า
มีความผิดทางอาญาตามมาตราสามสองแปดความผิดฐานหมิ่นประมาทมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี
และปรับไม่เกินสองแสนบาทและไม่ใช่แค่เฉพาะพนักงานที่ก่อเรื่องเท่านั้นนะคะ
ทางบริษัทซึ่งเป็นในจ้างต้องร่วมรับผิดชอบด้วยค่ะ

สิ่งสำคัญก็คือบริษัทควรออกมาตรการ

ไม่ใช่แค่ออกแถลงการขอโทษผ่านออนไลน์แล้วจบเรื่อง

ถ้าเห็นว่าถูกละเมิดสิทธิ์นะคะแน่นอนแหละ
ดำเนินคดีอาญาเนี่ยโดยหลักการดำเนินคดีอาญาเนี่ยต้องแจ้งความดำเนินคดี

ค่ะเพราะฉะนั้นผู้บริโภคที่รับความเสียหายเนี่ยก็ไปดำเนินคดี
ไปแจ้งความได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดได้เลย

เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ
อยากจะให้ทุกคนพิทักษิตของตัวเองนะคะต้องแจ้งความค่ะ
ต้องไปแจ้งความนะคะเพราะว่ามันเอาผิดได้ทั้งทางแพ่งก็คือเรียกค่าเสียหาย
จะได้เป็นบทเรียนไงคะจะได้ไม่กล้าทำอีกไงคะ
เพราะว่าไม่ใช่แค่ละเมิดสิทธิ์แล้วก็จบกันขอโทษจบไปมันไม่ใช่
กรณีนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการเอาเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น
เผยแพร่จนทำให้เขาอับอายแก่สาธารณะเนี่ย
มันเป็นความผิดซ้ำสองไปอีกนะคะ
เพราะฉะนั้นบริษัทต้นสังกัดคุณต้องให้ชื่อที่อยู่
ให้รายละเอียดทั้งหมดของคนก่อเหตุกับผู้เสียหายเขา
เขาจะได้ไปปรึกษาทนงทนายแล้วก็ไปฟ้องร้องของเขา
เอาให้เต็มที่ในสิ่งที่เขาประสบ
และบริษัทเองก็ต้องร่วมรับผิดด้วยค่ะ

คือบริษัทจะบอกว่าเราแจ้งความให้แล้วนะอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะตามที่ผู้ที่เขาเกี่ยวข้องเขาแนะนำ นะครับใช่ค่ะ